เป็นที่ตั้งของไอ้ไข่นะฮะก็อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ไปไลฟ์พูดลักษณะที่ว่าคุณบินมีการจะมาบูชาไอ้ไข่จากวัดนี้
ด้านของวัดดอนใหญ่อยู่ที่ปฐุม นะ ค่ะ

แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปบูชาก็ตามไปบูชา
อยู่วัดดอนใหญ่อยู่ที่ปฐุมธานีได้
โอ้โหพอคนเห็นก็แบบว่ามีการออกไปร้องเรียนกัน
ว่าคุณบินละเมิดข้อห้ามของวัดเจดีหรือเปล่า
ว่าห้ามนำวัตถุมงคลอื่นใด
เข้าไปที่วัดเพื่อไปหาผลประโยชน์ต่างนานา
ไปฟังคุณบินชี้แจงก่อนนะครับ
ที่จะทำอะไรให้ทางวัดเสื่อมเสีย หรือจะหาผลประโยชน์กับทางวัด หรือจะหาผลประโยชน์กับไอ้ไข่เลย ใจของผมก็คือผมแค่อยากจะช่วยวัดดอนใหญ่ ที่คลองหกปทุมธานี เพียงแต่ขอบารมีของไอ้ไข่นะครับ คือเอา เอ่อรูปปั้นของไอ้ไข่
ที่เป็นของจริงและของแท้ออกจากวัด

เพื่อจะเอาเหรียญไอ้ไข่
มาจำหน่ายที่วัดดอนใหม่ เพื่อจะหารายได้เข้าวัดไม่มี
เพียงแต่ให้คนมาสักการบูชากราบไหว้ไอ้ไข่เท่านั้นเอง
อันนี้เป็นคลิปที่คุณบินเขาชี้แจง
แต่ว่าคลิปต้นเรื่องที่คุณบินไปปรากฏที่วัดเจดีเนี่ย
กันยายนที่ผ่านมา คุณบินไปปรากฏแล้วก็ไปไลฟ์คุณบินก็ชี้แจงต่อนะฮะว่า ใช่ค่ะ
คือรู้แหละว่ามันมีดราม่าเรื่องนี้ก็เลยต้องชี้แจงหน่อยว่าเขาเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดแอบแฝงเพียงแค่ต้องการจะบอกบุญต่อ
ว่าเขาเนี่ยมาเอาบุญบารมีของวัดเจดีไปเนอะ
ขอบารมี ขอบารมีคือบูชาจากวัดเจดีไปไอ้ไข่เนี่ย
แล้วก็จะเอาไปช่วยทางด้านของวัดดอนใหญ่เพื่อไปเอาไปสร้างบงสร้างโบสถ์อยู่ที่ปฐุมนะฮะ
คือเขาทราบกฎของวัดดีนะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะไปสร้างไอ้ไข่เองที่วัดดอนใหญ่หรอก
วันที่ไลฟ์เนี่ยก็ไลฟ์ส่วนตัวไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้วัดเสื่อมเสียหรือหาผลประโยชน์อื่นใด
แต่อย่างใดกับไอ้ไข่เลยนะคุณบินก็บอกว่าแต่ว่าจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย
เห็นบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด สิบหก คนถูกพักงานไปแล้ว เพราะว่าไม่สามารถจะดูแลให้ทุกอย่างเป็นไปตามข้อกำหนดของวัดได้
เพราะตอนนั้นเนี่ยเขาไลฟ์ภายในวัดทำให้สิบหกคนนั้นถูกพักงานไปคุณบินบอกว่าผมต้องกราบขอโทษทั้งสิบหกคน
เดี๋ยววันพรุ่งนี้สิบเจ็ดกันยายนคุณบินจะเดินทางกลับไปที่วัดเจดีไปทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านเจ้าอาวาส
รวมทั้งเดี๋ยวจะไปช่วย จะไปช่วยทั้งสิบหกคนที่ถูกพักงานแต่เนี่ยต้นเรื่องคือเขามีการติดประกาศเอาไว้ในวัดแบบนี้
นี่คือสิ่งที่ควรทราบและนำไปปฏิบัติเขาติดเอาไว้ว่าห้ามนำวัตถุมงคลทุกชนิดเข้าไปทำพิธีหรือวางหน้าโต๊ะสักการะไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
ทำพิธีบวงสวงบ่งบอกถึงขั้นตอนของการทำวัตถุมงคลที่ทำขึ้นมานะฮะต่างนานาเนี่ยคืออันนี้เป็นกฎข้อห้าม
แต่เหมือนกับว่ามีคนเขาไปเห็นที่คุณบินไปไลฟ์แล้วก็มีคนเขาบอกว่าเฮ้ยไปทำอะไรละเมิดกฎตรงนี้หรือเปล่าอ่า
ชาวบ้านเขาก็เลยแบบเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมายว่าทุกคนต้องเคารพกฎสิแล้วมองว่าการเช่าวัตถุมงคลจากวัด
จริงแล้วบางคนก็บอกว่ามันก็ไม่น่าผิดหรือเปล่า
คือดราม่าที่มันเกิดขึ้นนี่มันมีสองเรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะคะ
บางคนที่ฟังไลฟ์เนี่ยอาจจะเข้าใจว่าคุณบินเอาวัตถุมงคลจากนอกวัดนะ
แต่เป็นรูปไอ้ไข่เนี่ยเข้าไปแล้วไปทำพิธีปลุกเสกแล้วเอาไปให้คนอื่นเช่าต่อที่วัดอื่น
สองคือดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของแหกกฎของวัดจนทำให้พนักงานต้องถูกพักงานนี่เป็นสองเรื่อง
แต่คุณมินเขาพูดชัดเจนในไลฟ์ว่าเขาบูชาไอ้ไข่จากวัดนี้แล้วจะเอาไปอยู่ที่วัดดอนใหญ่
ไม่ได้เอาไอ้ไข่ของวัดอื่นเข้าไปไปทำพิธีอะไรที่วัดเจดีแล้วก็เอากลับไป
ทีนี้สืบเนื่องจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมเราได้ข้อมูลจากทางด้านของเจ้าอาวาสวัดเจดีเองเลย
ท่านก็บอกว่าตอนนี้รู้ว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรที่คนบอกว่ามันเป็นวัดสาขาของไอ้ไข่
ไปอยู่ตามวัดต่างนั่นนี่นั่นนี่ก็มีคนไปตั้งขึ้นมาไปบอกว่ามีการอัญเชิญมาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้
ทางด้านของพระครูพุทธเจติยาพิรมหรือว่าอาจารย์แว่นเจ้าอาวาสวัดเจดีก็บอกว่า
จากการที่วัดต่างบอกว่านี่นะมีการอัญเชิญไอ้ไข่ไปวัดนั้นวัดนี้ต่างมากมาย
เปิดเป็นสาขาของวัดไอ้ไข่เนี่ยอาตมาอยากจะถามกลับว่าที่บอกว่าเชิญเนี่ยเชิญอะไรเชิญไปยังไง นะฮะ
จริงแล้วเขาอยู่มาเป็นร้อยสองร้อยปีคุณเชิญกันยังไง
คนที่ต้องเชิญคนแรกคือผู้ใหญ่เที่ยงเมืองอินนะต้องเชิญความเป็นสมัยแบบโบราณ
ตั้งแต่สมัยบนวัดร้างมาเลยนะอันนั้นต้องเชิญไปการที่บอกว่าเชิญไอ้ไข่ไปเนี่ย
อธิษฐานกันยังไง คนที่มาวัดเนี่ยอธิษฐานกันทุกคนทุกคนที่ไปก็เชิญได้สิ
การทำแบบนี้เป็นการประกาศให้รู้ว่ามีการทำไอ้ไข่ขึ้นมาแต่จริงแล้วเนี่ย
มันทำไม่ได้เพราะอัตมาไม่เคยอนุญาตให้วัดใดไปทำแบบนั้นเลย
เพราะไอ้ไข่คือความศรัทธาของคนที่เข้ามาในวัดแล้วเราเนี่ยต้องเอาเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยสอดแทรกเข้าไป
คนที่บอกว่าเชิญอัตมาเนี่ยเชิญไปเนี่ยไปหาอะไรหาเงินหรือเปล่า
อันนี้เขาไม่เรียกว่าเชิญเขาเรียกว่าการเกาะกระแสโอ้โหอัตมาพูดแบบนี้
แต่ไม่ได้หมายความว่าพูดถึงคุณบินนะอันนี้พูดถึงรวมๆว่าวัดอื่นเนี่ยที่คุณบอกว่าคุณเชิญไอ้ไข่ไป
คุณไปตั้งเป็นสาขาของไอ้ไข่เนี่ย อัตมาไม่เคยอนุญาตให้ใครไปสร้างไม่เคยอนุญาตให้ใครมาเชิญไป
อัตมาบอกว่าที่นี่ที่เดียวคือต้องเป็นวัดเจดีที่มันคือแบบที่เดียวเท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่เจ้าอาวาสเขาพูด
ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้แบบต้นตำรับก็ต้องไปวัดเจดีใช่ไหม
ต้องไปด้วยความศรัทธาศรัทธาในตัวตาไข่
เดี๋ยวจับตาดูว่าพรุ่งนี้คุณบินไปเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าอาวาสเขาจะออกมาพูดคุยกันหรือเปล่า
สิบหกคนที่โดนพักงานไปจะได้กลับเข้ามาทำงานหรือว่าได้เงินเดือนจากคุณบินหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน
น่าจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ